พาไปต่อค่ะพาไปที่ศรีเกตนะคะวัดแห่งหนึ่งในจังหวัด

ไม่เป็นอันนอนกันแล้ว เขาบอกว่าวัดเนี้ย ค่ะ
ปิดวัดจัดคอนเสิร์ตล้อมผ้าด้วยนะเก็บค่าตั๋วเข้ามาแล้วพอเข้ามาขยี้ตามองนี่วัดหรือสถาน

อาตมาจะจำวัดอยู่แล้วได้เวลาจะนอนแล้วเดี๋ยวต้องตื่นไปบินทบาท
แต่เสียงนี้ค่ะดังมากจริงคุณผู้ชม
แล้วที่ดูภาพหน้าจอเมื่อกี้มีเบลอใช่ไหม

ร้านรวงมีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
นี่ถือว่าเป็นวัดดังนะคะอยู่ที่ตำบลสระกำแพงใหญ่
อำเภออุทุมพรพิสัยที่ศรีสะเกดค่ะ

แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะรถตำรวจในพื้นที่ที่จอดอยู่หน้าวัด
อันนี้เข้ามาตรวจตราความเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ
ที่เขาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จากการสำรวจนะเขาเปิดเป็นร้านขายอาหารเครื่องดื่ม
แล้วมีร้านแอลกอฮอลเป็นสิบร้านเลยนะ
ตั้งแต่ประตูทางเข้าข้างอุโบสถ
ตรงโบราณสถานประสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่
ตรงนี้เขาขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรไว้นะ
แล้วล้อมเก็บล้อมผ้าเก็บค่าตั๋ว
เข้ามาดูคอนเสิร์ตใช่ไหมเอาจ่ายมาเลย๑๒๐บาท
แต่พวกร้านเหล้าเบียร์เนี่ยบางคนบอกว่าเหมือนกับเป็นสถานบันเทิงเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาไม่สบายใจ
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเวลาจัดงานก็จะบอกว่า
เนี่ยเป็นงานบุญกระถิ่นงานผ้าป่า
แต่เรื่องกฎหมายควบคุมมันมีอยู่ไง
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ
แล้ววัดอย่างศาสนสถานอันนี้ก็ห้ามด้วยเหมือนกัน
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

อันนี้ต้องฝากเจ้าหน้าที่ไปสอดส่องดูแลด้วยนะคะ